คุณผู้ชมคะข่าวนี้ต้องดูภาพไปด้วย

ใกล้วัดอุทัยธารามห้วยขวางกรุงเทพ

ไม้กั้นก็มารถคันอื่นก็จอด
รถไฟกำลังมารถจักรยานยนต์ฝ่าไป

โดนรถไฟชนเข้าไปแบบนี้ค่ะ
คือไม้กั้นมาแล้วนะคะยังฝ่าไป
แล้วดันไปล้มอยู่กลางทางรถไฟแบบนี้

แล้วคนขี่รถจักรยานยนต์เป็นยังไงบ้าง
เขากระโดดออกมาได้ทันคุณภาคภูมิ
เขาเจ็บนะคะแต่เขารอดไม่ได้เสียชีวิตนะ
แต่ดูภาพแล้วมันน่าตกใจนะคะ

แล้วรถไฟเขาเบรกกระทันหันไม่ได้อยู่แล้วนะคะ
นี่ค่ะเดชบุญคนขี่รถจักรยานยนต์
กระโดดออกมาได้ทันไม่โดนรถไฟเหยียบ

นายธนูเดชพรอำนวยอายุสี่สิบสองค่ะ
ส่วนรถคันอื่นเหมือนกับว่าจะเดือดร้อนไปด้วย

รถจักรยานยนต์คันที่เกิดเหตุ
กระเด็นไปแล้วพุ่งใส่
รถเขาก็ได้รับความเสียหายไปด้วย

ประมาณ สิบแปดนาฬิกาห้าสิบนาที

อันนี้เป็นรถไฟดีเซลรางนะคะ
สายสามแปดสามกรุงเทพฉะเชิงเศร้า

แล้วก็มีข้อความว่าอย่าหาทำ

พบว่าคนขี่รถจักรยานยนต์
เมาด้วยค่ะคุณภาคภูมิคุณผู้ชมค่ะ

มีกลิ่นแอลกอฮอลคลุ้งเลยนะคะ

พฤติกรรมของคนขี่รถจักรยานยนต์คันนี้

เราส่งคุณนฤทธิบุญนิ่มทีมข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปดูที่จุดเกิดเหตุค่ะ
นายสมบุญบุญเถื่อน

ปฏิบัติหน้าที่ในช่วงเวลาที่เกิดเหตุ

พยายามจะข้ามไม้กั้นทางรถไฟ
ทั้งทั้งที่ตอนนั้นเอาที่กั้นลงสุดแล้วนะคะ
ทุกคนจอดรถกันหมดแล้ว

แต่รถจักรยานยนต์คันนี้ไม่รู้จะรีบไปไหน

ล้อหลังไปสะดุดราง

ยังดีที่เขากระโดดออกมาได้ทันนะก็เลยต้องเตือนนะคะ

เพราะว่าอันตรายต่อตนเองและผู้อื่นด้วยค่ะ
เหตุการณ์เนี่ยคือเครื่องกั้นลงทุกอย่างให้สัญญาณเตือนทุกอย่างเรียบร้อยรถยนต์รถอะไรก็จอดแล้วแต่รถมอเตอร์ไซค์ที่ผ่านที่มาที่เจ็บเนี่ยคือเขาอะ รอดออกไป แล้วมันก็กระชั้นชิดทุกที่เขาจะมีสัญญาณไฟเตือน
คุณต้องสมควรที่จะจอดได้แล้วไม่สมควรที่จะ ออกไปเลยพอปุ๊บได้ยินสัญญาณปุ๊บไม่ใช่ว่าจะเร่งเครื่องผ่านผ่านไปคุณสมควรที่จะจอดดูว่าเครื่องกั้นเขาลงไหม

แต่มอไซค์นี่เขาแทรกเข้าไป

ทั้งที่รถมาแล้วนะรถจะถึงตัวเขาเนี่ย

จากรถจักรยานยนต์คันเดียว
ที่คนขี่ไม่เคารพกฎกติกา

มันส่งผลเสียหายโอ้โหเยอะมากนะคะ

รถไฟต้องถอยกลับไปที่สถานีมักกษัน

หมายความว่าคนในขบวนรถไฟคันนี้ก็ต้องช้ากันไปหมดเลย

แล้วก็ต้องเอาผิดคนขี่รถจักรยานยนต์เรื่องของเมาแล้วขับด้วยนะคะ
แล้วเขาก็ยังพูดจาไม่รู้เรื่องตอนหลังเกิดเหตุ
เขาบอกว่ายังไงรู้ไหมผมมากับแฟนนั่นนู่นนี่
คุณผู้ชมลองดูภาพจากกล้องวงจรปิดสิไม่ได้มีแฟนมาด้วยเลยอะ
คนที่เห็นเหตุการณ์ก็บอกว่าเขาก็ขี่อยู่คนเดียว
ตำรวจสนมักกษันอยู่ระหว่างการสอบปากคำเพิ่ม
แล้วก็ดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมาย
และคนขี่รถจักรยานยนต์คันนี้ต้องชดใช้ให้รถคันอื่นด้วย
ที่รถของตัวเองกระเด็นไปโดนรถคันอื่นเขาเสียหาย
เท่าที่เห็นจากภาพก็สองคันอะใช่ค่ะ
ไม่รวมเรื่องของรถไฟนะ หลายอย่างเลยค่ะ